ผู้ชมครับมีเพื่อนเขาถ่ายคลิปของเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่สระบุรี
บอกว่าเพื่อนเนี่ยน่าจะถูกผีเข้า
อยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีมาช่วยดูให้เหลือเกิน
นี่คลิปนี้ฮะ

น้องนักเรียนหญิงในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอวิหารจังหวัดสระบุรีนะครับ
เพื่อนบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุแล้วบันทึกคลิปเอาไว้ได้เนี่ย
ความยาวประมาณหนึ่งนาทีสิบวินาทีนะฮะ
ไม่ออกแล้ว
เพื่อนของน้องผู้หญิงคนนี้บอกผีเข้าแน่
แล้วเป็นห้องเรียนวิชาดนตรีไทยด้วยเห็นไหมฮะ

เครื่องดนตรีไทยนี่วางอยู่นะครับ
หลังจากนั้นเพื่อนก็เอาคลิปนี้ส่งไปที่เพจ
ของหมอปลามือปราบสัมภเวษี
นี่ครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เรา คุยกับ
เพื่อนของน้องนะครับที่มีอาการเหมือนกับถูกผีเข้าเนี่ยบอก
ว่า ในคลิปเนี่ยคือเพื่อนที่อยู่ชั้นมสองอายุสิบสี่นะ ตอนนั้นกำลัง
เรียนวิชาดนตรีไทยกันอยู่ในห้องดนตรีไทยประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาแล้ว
น้องที่มีอาการเนี่ยปกติเป็นคนจิตอ่อนอยู่แล้วน้องบอกว่าเห็น
ผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสีขาวอยู่ในห้องแล้วอาการก็เป็นอย่าง
นี้เลย พอบอกเพื่อนแค่นี้ว่าอุ้ยเนี่ยเห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุด
สีขาว อาการแบบนี้เลย
น้องเนี่ยก่อนจะเกิดเหตุเหมือนกับจิตหลุดปลีกตัวนั่งเงียบ
คนเดียวที่หน้าห้องดนตรีไทยผ่านไปสิบนาทีเพื่อนเนี่ยเดิน
ไปเรียกไม่พูดไม่ตอบแล้วกรีดร้องเสียงดังแล้วก็เป็นไปตาม
คลิปถามว่าเอาแล้วทำยังไงกันช่วยกันยังไงคุณครูก็มาคุณครูสอน
วิชาดนตรีไทยไปจุดทูปบอกพ่อแก่ในห้องดนตรีไทยแล้วอาการของ
เด็กนักเรียนก็ค่อยดีขึ้นก่อนจะกลับมาเป็นปกติ พอเป็น
ปกติเพื่อนก็ถามกันว่าเออเธอเธอเป็นอะไรเธอรู้ตัวหรือเปล่า
น้องบอกไม่รู้เลยจำไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น อ้าวนี่ฮะ ทีนี้อาการเนี่ยมัน
เกิดขึ้นพักหลังมันเกิดขึ้นบ่อยมันเกิดบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเพื่อน
เพื่อนก็เลยส่งคลิปนี้ไปที่เพจของหมอปลาอยากให้หมอปลามาค่ะ
ดูให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้อง อ่าเดี๋ยวรอดูนะคะว่าหมอปลาจะไป
ช่วยได้หรือเปล่า ก่อนหมอปลาจะไปคุณพ่อคุณแม่อาจจะพา
ไปโรงพยาบาลหน่อยก็ได้ ให้คุณหมอช่วยดู น่าจะดีกว่านะคะ